สลากินแบ่งรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมาย
เราไม่ถูกเราก็แบ่งให้รัฐบาล
เราถูกรัฐบาลเขาก็แบ่งให้เรา
แล้วที่เจ้านี้เขาก็ซื่อสัตว์ด้วยนะครับ

ก็คือพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าลอตเตอรี่ที่แผงที่สมุทรสาครนะฮะ
งวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาครับ
ที่ออกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะฮะ
ซึ่งมีลูกค้าของเขาที่สั่งซื้อทางไลน์เนี่ย

แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินเก้าสิบล้าน
พ่อค้าคนนี้คือนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีชนะครับ
เป็นชาวจังหวัดเลยแล้วก็มาขายลอตเตอรี่อยู่ที่ปั๊มปตทสาขาเอกชัย
ในตำบลโคกขาม ที่จังหวัดสมุทรสาครเขาบอกว่าเขาไม่โกงลูกค้าเลย
ลูกค้านี่แบบคือสั่งซื้อสั่งขายส่งเงินมาโอนเรียบร้อย
มีหลักฐานทางไลน์อะไรเรียบร้อยแล้วแหละแต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะโกงลูกค้า
ที่แบบว่าอาจจะไม่ให้จะไปแอบขึ้นเงินเองอะไรเองนะครับ
เขาติดต่อลูกค้าเอาไปส่งมอบให้เรียบร้อยนะฮะ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยแผงของเขาเนี่ยนะ รางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้าน
ไม่ใช่มีแค่งวดที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะ
ก่อนหน้านี้มีลูกค้าของเขาเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่กับเขาเนี่ย
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้านมาแล้วด้วย
โอ้โหทุกวันนี้นี่ขนแห่มาซื้อกันที่แผงนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาไม่คิดที่จะเอาของลูกค้าแม้แต่ใบเดียวนะฮะ
ขายหวยมันเหลือน้อย เพราะว่าเหลือน้อยคือ เวลามันจะหมดแล้วครับ
ทีนี้หวยผมก็เหลืออยู่ประมาณสองชุดใหญ่
กับเลขสองใบสามใบประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยใบครับ
ได้ แฟนก็ได้โทรบอกว่า เดี๋ยวเองหวยมันเหลือ
เยอะจะทำไงมันหวยมันจะออกแล้ว
ทีนี้ผมก็เลยแบบขับรถกลับมาจากตลาด
เพราะผมไปเดินขายอยู่ในตลาดแล้วมหาชัยเมืองเก่า
ผมออกมาเสร็จผมก็เห็นอ่า
อีกสองชุดนี้ผมก็เลยทำการถ่ายถ่ายไลน์ส่งให้
ลูกค้าที่แบบเคยมาซื้อที่ร้านเราครับ

ห้าใบ เหลืออยู่สองชุด

ที่ ไม่ค่อยอยากได้นี้
พอดีเขาก็พูดว่าเออพี่ก็ฝันถึงราชการที่สิบพอดีนะ

ห้าหนึ่งศูนย์ ครับพอหวยออกเสร็จผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังร้าน
ไปนั่งดูหวยที่ที่เราเหลือนะ

ก็สามร้อยใบไม่ถูกเท่าใบเลย
ก็เลย มาดูของพี่เขามันออก
ห้าหนึ่งศูนย์ ผมก็เลยมา

ก็เลยเห็นห้าหนึ่งศูนย์ก็เลยมาเปิดดูโทรศัพท์ว่า

ครับก็เลยเห็นว่าเป็นเลขตัวที่อยู่ในมือเรา

คนที่ถูกเนี่ยเขาก็อยู่แถวสมุทรสาครนี่แหละนะฮะ
แต่ว่าช่วงนั้นไปธุระอยู่เชียงใหม่พอดี
ก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปส่งมอบให้กันที่สวนภูมินั่งเครื่องบินมารับกันนะฮะ

ความจริงแล้วเยอะกว่านี้นะฮะตอนนั้นก็แสนนึงคือ
ประมาณว่าเขาก็มีเงินสดติดตัวประมาณอย่างนั้น

แต่หลังจากเขาเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเขาให้อีกนะคะ

คุณพีชก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินไง

เขาซื่อสัตว์เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง

ไม่เคยคิดที่จะโกงลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่อะไรกับเขาเลย
ต่อให้เขาโกงเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไปไม่รอด

มีหลักฐานการสั่งซื้อการโอนเงินมาให้
การถ่ายสลากอะไรให้ดูมันมีหมด

แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหลักฐานแล้ว
ไม่มีหลักฐานแล้วเขาจะโกงก็ไม่ใช่เขาไม่อยากโกงอะไรเลยนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนที่มาซื้อลอตเตอรี่กับเขานะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมสองห้าหกหนึ่งงวดวันที่
กรกฎาเนี่ยก็ถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้านมาแล้วตรงนี้เลยแผงนี้เลย

งวดนั้นเนี่ยคนที่มาซื้อซื้อเลขท้ายหกสองสาม
แล้วก็ได้ไปเอาไปตอนนั้นซื้อไปเลยเอาไปเลย
แล้วคุณพีชบอกว่าหวยออกไปแล้วห้าวันนะ
ก็มีลูกค้าเนี่ยกลับมาหาเขาแล้วเอาเงินมาให้สี่แสน
เขาก็งงว่าสิอะไรเขาบอกอ๋อเนี่ยเขาซื้อไปสิบห้าใบแล้วก็ถูก
รางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านแต่มาช้าไปหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม

เข้าโรงพยาบาลคือแบบถูกเก้าสิบล้านช็อกเข้าโรงพยาบาล
พอออกจากโรงพยาบาลเลยเอาเงินมาให้พ่อค้า
โอ้โหเนี่ยฮะคือเรื่องนี้ท่านก็ทราบกันอยู่แล้วแหละ
เราเล่าให้ฟังเพราะวันนี้เราจะพาไปเยี่ยมเขาด้วย
ใช่ค่ะคือหลังจากเป็นข่าวเนี่ยนะต้องบอกเลยว่า
คุณพีชคือคนชื่นชมเยอะมากนะ
เนี่ยค่ะส่งมาหน้าจอบอกว่าคนขายลอตเตอรี่หล่อมาก คือหล่อทั้งหน้าตาแล้วก็ทั้งจิตใจ นะ ใช่เขาหน้าตาดีแล้วก็โอ้โหจิตใจดีด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีสินแสชื่อดังนะคะอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะเขาก็โพสต์ อาใช่ ๆ แต่ เขาหน้าตาดีนะ ครับ
ตอนแรกบอกว่าเนี่ยใครรู้จักพ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้บ้าง
ผมชื่นชมในความซื่อสัตย์ของเขาจริงๆจะขอมอบป้ายรวยเนี่ยป้ายเนี้ย พร้อมลายเซ็นให้เขาคนดีมีอยู่จริงใครติดต่อเขาได้บอกอาจารย์ด้วยนะขอพิสูจน์ฮวงจุ้ยแผงขายหวยด้วย อืม อ่าอืม
นี่แล้วก็ไปมอบจริงค่ะอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะก็ไปนะคะ
ป้ายรวยอันนี้ไปมอบให้กับคุณพีทนะคะนายธนวัฒน์คำแหงพลพ่อค้าขายลอตเตอรี่ผู้ซื่อสัตย์คนนี้นะคะ
อาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าไหนก็มอบป้ายรวยให้แล้วเดี๋ยวดูห่วงจุ้ยให้ด้วย

ใช่ว่าทำไมแผงตรงนี้คนถูกรางวัลที่หนึ่งกันเยอะจัง
นี่เนี่ย อาจารย์ก็เลยดูให้นะคะอาจารย์บอกว่า เนี่ยแผงขายตรงเนี้ย
เป็นตู้ให้เช่าขายสินค้าภายในปั๊มน้ำมัน

ก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
หน้าตู้มีต้นไม้ มีเสาไฟ
อาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าดี

เพราะว่าพอหันหน้าเข้าร้านเนี่ยทางซ้ายมือเป็นห้องน้ำ
เปรียบเหมือนน้ำ น้ำนี่คือดีอยู่แล้ว
ขวามือมีร้านขนมมีการต่อไฟ
อาจารย์บอกว่าร้านนี้อยู่ระหว่างน้ำกับไฟไง
อยู่ตรงกลางเลยถือว่าพอดีกันแล้ว

ความดีนี้มันเสริมทุกอย่างไง
มันเสริมทุกเรื่องรวมถึงเรื่องของความโชคลาภ

อาจารย์บอกว่าที่มาวันนี้ไม่ได้อยากจะมาเกาะกระแสอยากดังอะไรนะ
ก็ได้ติดตามข่าวแล้วก็เห็นร้านของคุณพีชเนี่ยค่ะ
มีรูปภาพอักษรคำว่ารวยของอาจารย์เป็นหนึ่งอยู่แล้วด้วย
พอเห็นภาพข่าวแล้วทำไมเขามีอักษรของเรา
คือภาพเมื่อสักครู่ที่สัมภาษณ์ก็เห็น

อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากรู้จักก็เลยอยากจะเอาภาพพร้อมลายเซ็นมาให้
แล้วก็อยากจะมากับตัวเองเนี่ยแล้วก็มาเซ็นให้ด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ อืม
ต้องบอกแบบนี้ค่ะจริงแล้วจุดเริ่มต้นของเขาเองเนี่ย
เขาจุดเริ่มต้นเขาดีดังนั้นความดีของเขาเนี่ย

ซื้อของกับคนเห็งซื้อของกับคนที่เขาเขาคือดวง
ตอนนี้ดวงเขาออร่าเต็มที่เลยอย่างที่บอกว่า
แน่นอนดวงเฮงของเขาอะเธออย่างน้อยเนี่ยอาจารย์ว่าสิ่งต่าง
เขาก็จะมีโอกาสที่ที่มีความเฮงมากกว่ามากกว่ามากกว่าสิ่งที่ที่ทั่วไปอะ
เนี่ยค่ะทีนี้คุณพีชก็บอกว่าได้รูปภาพอักษรคำว่ารวยมาแล้ว
เนี่ยก็สงสัยว่าคืออะไร
พอศึกษาก็พบว่าเป็นของอาจารย์เป็นหนึ่ง
คือเขามีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเขาก็เลยศึกษาดู
ของเดิมที่ได้มาเนี่ยเขาได้มาจากพี่ชาย
ใช่เขาก็เลยศึกษาดูแล้วรู้ว่าเป็นของอาจารย์
เหมือนกับเป็นแฟนคลับอาจารย์เป็นหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
ก็ดีใจที่อาจารย์มาหาแล้วก็มาดูห่วงจุ้ยให้
เจิมตู้ขายลอตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ
คุณพีชบอกว่าขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่อายุสิบสามนะคะ

เดินเร่ขายเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าปกติอะค่ะเดินเร่ขาย
เป็นชาวจังหวัดเลยซึ่งส่วนใหญ่จะทำอาชีพแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเขาเดินเร่ขายเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้า
ชาวจังหวัดเลยคนอื่นอีกหลายคนนะคะ
ที่เขาเร่ขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพ
ไม่เคยมีรางวัลที่หนึ่งเข้าแผงเลย
มากที่สุดก็แค่รางวัลที่สอง
แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเริ่มมาขายประจำที่แผงนี้
ไม่เดินขายแล้วมีแผงประจำ
พอมีแผงประจำปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
รางวัลใหญ่มาเลยสองครั้งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
กับหนึ่งกันยายนแล้วก็เก้าสิบล้านทั้งสองครั้งเนี่ยค่ะ
ที่ผ่านมาบอกว่ายึดหลักความซื่อสัตว์มาโดยตลอดนะคะ
ไม่เคยโกงลูกค้าดีใจมากที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจ
แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดเลย
ที่เป็นกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่มากที่สุดในประเทศไทย
ได้แสดงออกถึงความดีงามของคนที่มีอาชีพค้าขาย
ของคนที่มีอาชีพขายลอตเตอรี่
ก็เลยฝากว่าถ้าไม่มีโอกาสมาซื้อกับผม
ก็ไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดเลยได้นะ

ส่วนดราม่าที่บอกว่าคนที่ถูก เก้าสิบ ล้านงวดล่าสุดคนนี้
ทำไมให้แค่แสนเดียวคนเมาส์กันในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ไง
คุณพีชก็บอกว่าไม่ได้คิดเลยว่ามันมากหรือน้อย
แสนเนี่ยเพราะว่าคนที่เขาถูกรางวัล
เขามีเงินติดบัญชีอยู่แค่แสนเดียวเท่านั้น
เขาก็ให้คุณพีชแต่หลังจากนั้นเขาติดต่อกลับมา
แล้วก็ให้เพิ่มแต่เขาบอกว่าไม่ขอบอกแล้วกัน
ว่าเท่าไหร่ยังไงเพราะถือว่าเป็นสินน้ำใจ

เขาแค่อยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้คือมากกว่าหนึ่งแสน
เขาบอกได้เลยครับความจริงจากผมคือมากกว่าหนึ่งแสน
เพราะว่าตอนนั้นที่เขาให้แสนเดียวคือเขายังไม่ไปขึ้นเงิน

ผมก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้
ผมไม่ต้องการสิ่งตอบแทนที่พี่เอาหวยไปก็โอเคแล้ว
ผมจะได้ทำงานผมได้เต็มที่ครับก็ไม่ได้หวังอะไรจากเขา เนี่ยค่ะ
คุณพีชก็บอกว่าตอนนี้คนซื้อกับเขาเยอะมากนะ
บางรายไลน์มาจากต่างประเทศอยู่ประเทศเยอรมนี

แล้วก็บอกว่าไม่ต้องส่งมานะเก็บไว้เลยถูกแล้วค่อยว่ากัน
คือไว้ใจมากไงเนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะเลย
หลายรายบอกไว้ใจคุณพีชมาซื้อที่นี่ดีกว่า
คนนี้ก็มาซื้อเนี่ยวันนี้เพิ่งรับมาวันแรกมั้งเนี่ย
วันนี้วันแรกของงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะก็
ไปรับสลากกินแบ่งรัฐบาล

เนี่ยค่ะถ้าถูกก็เก้าสิบล้านเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าลูกค้าบอกฝากไว้เลยไม่เป็นไรไว้ใจ

ก็เลยแนะนำลูกค้าว่างั้นซื้อสามหกก็แล้วกัน
เพิ่มไปเพิ่มไปตัวเลขหนึ่ง

คนก็ไปรุมซื้อกันเยอะมากไปอุดหนุนคุณพีชกัน

นะคะแล้วก็จิตใจดีกันด้วยนะคะ